เราลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้ให้นะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นภาพข่าวแล้วก็โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
ช็อกเลยนะคะเจ้าอาวาสไปอยู่ในกรงสุนัขได้ไงอะ
นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะเป็นการประท้วงนะครับ
ท่านบอกว่าท่านต้องประท้วงคำสั่งของคณะสงฆ์
ฝ่ายปกครองของจังหวัดที่เรียกว่าสังคธิการเนี่ย
เพราะว่าสั่งลงโทษท่านนี่ฮะอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะ
เข้าไปอยู่ในกรงสุนัขที่หน้าวัดมีสุนัขอยู่ด้วยนะครับ
วัดโคสุภราชหรือว่าวัดคลองวัวอยู่ที่ตำบลคลองวัว
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเจ้าวาดวัดรูปนี้นะฮะ
พระครูประหลัดวิชาญ เนื้อความตามท้องเรื่องเมื่อวานเนี่ย
ก็คือท่านบอกว่ามีคนไปฟ้องพระสังคาธิการ
หรือว่าฝ่ายปกครองของพระที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
เจ้าวาดวัดรูปนี้วัดแห่งเนี้ยโอ้โหเปิดเทปธรรมะเสียงดังเหลือเกิน
รบกวนชาวบ้านไปหมดไปฟ้องฟ้องฟ้อง
ท่านบอกว่าไม่เคยเรียกท่านไปชี้จงชี้แจงอะไรเลยว่า
มันจริงไม่จริงอะไรยังไงอยู่ดีมีคำสั่งมาว่า
ห้ามทำแบบนี้อีกนะเป็นลักษณะเหมือนกับคำสั่งฆาตโทษ
หากทำอีกในระยะเวลาสามปีเนี่ยหากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

ก็เลยนั่งอยู่ในกรงเลี้ยงสุนัขที่หน้าวัดแบบนี้เลย
นี่ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวเขาก็เป็นห่วงเป็นใยมากราบมานิมนต์
บอกท่านเจ้าวาดออกมาเถอะออกมาเถอะ ท่านก็ไม่ยอมออก
แต่วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดูวันนี้นะฮะ
แต่เมื่อคืนก็มีภาพนะนี่ภาพเมื่อคืนนะ
เราก็พยายามไปดูที่วัดเออเป็นยังไงบ้างท่านยังอยู่ที่กรงหน้าวัดไหม
ไม่เจอนะฮะแต่ที่วัดนี้ล็อกประตูแน่นหมดเลยเข้าไปไม่ได้
มีแต่สุนัขเนี่ยฮะสุนัขที่วัดเนี่ยเห่าเวลามันเห็นคนแปลกหน้ามาเนี่ย
ประตูหน้าวัดนี่ปิดแน่นหนาเลยเราก็ถามชาวบ้านแถวนั้น
บอกว่า ท่านเจ้าวาดวัดพระครูประหลัดวิชาเนี่ยบอกว่า ช่วงนี้ต้องระวังตัวหน่อย
เพราะมีคนไม่หวังดีไปร้องเรียนไว้หลายครั้งนะครับ
จนถูกคำสั่งของพระสังคธิการออกมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาปองร้ายหรือไม่อย่างไร
เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจของเจ้าวาดวัดของพระในวัด
ก็เลยขอล็อกประตูช่วงกลางคืนก็แล้วกันแล้วช่วงเช้าท่านก็ออกมาบินทบาท
ออกมารับบาทตามปกตินะฮะ ท่านบอกว่าช่วงไหนที่ต้องออกมาบินทบาท
ช่วงไหนที่ต้องมาทำกิจการของทำกิจของสงฆ์
ท่านจะออกมาตามปกติค่ะแต่ถ้าช่วงไม่มีอะไรเนี่ย
ท่านจะไปนั่งอยู่ในกรงเหมือนกับภาพเมื่อวานนี้
นี่เป็นภาพเมื่อเช้านะฮะท่านไปรับบาทในระแวกพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเราไปถามนะครับท่านผู้ชม
คุณอรัชพร เขาก็มีสองฝ่ายสองเสียงนะ ค่ะ อืม
เอาพูดง่ายจุดเริ่มต้นคือเรื่อง
เสียงดังลั่นไปหมดอะค่ะชาวบ้านบางส่วน
ก็บอกว่าเออดังจริงบางส่วนบอกไม่ดังอืม
นี่ฮะแล้วเนี่ยพอท่านไปบินทบาทมาเสร็จ
ท่านก็กลับมานั่งแบบนี้นะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่วัดโคสุภราชหรือว่าวัดคลองวัวที่อ่างทองนะครับ
ไปถึงนี่ฮะก็ยังเจอเจ้าวาดวัดพระครูประหลัดวิชาญนั่งอยู่ในกรงสุนัขเหมือนเดิม
มีสุนัขของวัดมีชาวบ้าน มาคอยเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจอยู่
นะ หลวงพ่อเองก็ออกไปจากโรงสุนัขบ้างเวลาออกไปทำกิจของสงฆ์ไปจำวัด
บินทบาทไปสวดมนต์เนี่ยนะครับจากการได้พูดคุยนะครับหลวงพ่อวิชาญบอกว่า
ตอนนี้ถูกคณะสงฆ์ตั้งคณะกรรมการแล้วก็สั่งลงโทษสามปี
เป็นการลงโทษลักษณะการฆาตโทษว่าห้ามไปทำผิดอะไรอีก
หากมีคนร้องเรียนมาอีกในช่วงสามปีนี้จะปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
นี่คุณนัทพงศ์ไปถามท่านนะครับท่านก็บอกว่าสาเหตุก็คือ
มีคนไปร้องเรียนคณะสงฆ์ของจังหวัด ว่าอัตมาเนี่ยเปิดเครื่องขยายเสียงส่งเสียงดัง
เปิดทุกวันตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่ม โอ้โห ตีห้าถึงสองทุ่ม
ลากยาวเลยนะคะเนี่ย ทุกวัน ซึ่งท่านยอมรับว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยใช่เพราะที่วัดใช้เครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่จริง
แต่พอมีชาวบ้านท้วงติงมาในครั้งแรกเนี่ยทางวัดก็แก้ไขปัญหาแล้วนะครับ
ลำโพงขนาดใหญ่ออกไปหมดแล้วเอาขนาดเล็กมาเปิดแทน
แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปหมดนะแล้วเรื่องนี้มันก็ผ่านมาห้าปีแล้ว
เนี่ยลำโพงทุกวันนี้เหลือตัวแค่นี้ นัทพงศ์ดูสิ อันเท่านี้
คุณนัทพงศ์ก็เอาโทรศัพท์มือถือมาเทียบให้เห็นว่าเออเหลือตัวแค่นี้
ไซส์มันไม่ได้ใหญ่มาก จากก่อนหน้านี้ตัวเบอร์เลอร์นะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเพียงการเปิดธรรมะคลอในอุโบสถ
แล้วก็แถวบริเวณวัดไม่เคยเปิดเสียงดัง
ยืนยันว่าเสียงไม่เคยเลยออกไปนอกวัด

ทำไมวันนี้ถึงเพิ่งมามีคำสั่งลงโทษ

หากยังพบการทำผิดแบบนี้อีก
ปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโคสุภราช
หลวงพ่อวิชาญก็เลยบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องประท้วงหน่อยแล้ว
ก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในกรงสุนัขเพื่อนั่งประท้วง
จ้าวาดวัดก็คือหลวงพ่อวิชาญนะครับ
บอกว่าไม่ได้ประชดนะฮะไม่ได้เรียกร้องความสนใจด้วย
แต่นี่คือการประท้วงคำสั่งการทำโทษของคณะสงฆ์
ที่มีมายังอัตมา ซึ่งหากอาตมาเนี่ยเป็นคารวาส
หรือว่าเป็นคนทั่วไปลักษณะแบบนี้คงไม่ต่างกับ
การถูกจองจำหรือว่าติดคุกเพราะว่ามีคำสั่งว่าสามปี
ห้ามไปให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
หากเกิดเปิดอะไรเสียงดังแล้วชาวบ้านไปร้องเรียนอีก
ปลดออกจากตำแหน่งเจ้าวาดอันนี้มันมันเกินไป
อันนี้หลวงพ่อวิชาญบอกก็เลยมาทำแบบนี้
แต่กิจของสงฆ์จะทำปกติหมด
ตอนเช้าจะไปบินทบาททำวัดเช้าเย็นนะสวดมนต์ทำหมด
แต่เวลาที่ไม่มีกิจของสงฆ์อะไร

กว่าจะมีการแก้ไขคำสั่งของคณะสงฆ์ของจังหวัด
ร้อนเพราะเสียงดังมาก แต่ความจริงคือมันดังภายใน เพราะเขามีอคติกับเราน่ะ เขาถึงได้ร้องไปเพื่อจะได้ให้มันรุนแรง ให้
ให้คนได้เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารว่าวัดนี่ก่อความรำคาญเห็นว่าวัดนี้มีรายได้มาก กำลังก่อสร้าง มีคนบริจาคปีละประมาณสิบกว่าล้าน
ฝ่าคณะสงฆ์จะปลดโทษอาตมาออกว่า ไม่ปลดโทษก็ได้อยู่ตรงนี้ แต่กิจวัตรจะทำเหมือนปกติ แต่เหมือนเรา
โดนกักเขต สองปีสามปีท่านก็จะยังอยู่ตรงนี้ ไม่ออก ก็อยู่ตรงนี้ เพื่อความเป็นธรรม เพราะเราลงโทษโดยไม่มีความผิดนี่ อืมเดี๋ยวเราคุยให้หมดทุกด้านนะครับท่านผู้ชมครับทั้งทางเรื่องของคณะสงฆ์ทางชาวบ้านด้วย
ทางพระลูกวัดด้วยท่านค่อยตามกันไปนะฮะแต่คิดเห็นอย่างไร
ท่านก็บอกมาเนี่ยฮะช่วงฉันเพลท่านก็ไปฉันในกรงของกรงเลี้ยงสุนัขแบบนี้ครับ
หลังจากคุยกับหลวงพ่อเสร็จนะครับเราก็ไปดูลำโพงหน่อย
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ พระลูกวัดหยิบลำโพงมาให้ดู
บอกว่าลำโพงก็คือตัวนี้เนี่ยฮะที่ใช้เนี่ยคือตัวนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้ตัวใหญ่จริงนะเป็นลำโพงแบบเสียงตามสายที่แบบ
โอ้โหผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายได้ยินทั้งหมู่บ้านอะ นะ
แต่ว่านี่มันไม่ใช่นะครับนี่ฮะตอนนี้เหลือแค่นี้
แต่เรื่องของตัวขนาดลำโพงกับเสียงนี่มันต้องฟังอะนะ
มันจะขนาดไหนอะ คืออยากรู้ว่าที่ว่าดังรบกวนเนี่ยมันขนาดไหน
เพราะว่าหลายคนดังเบามันไม่เท่ากันไงถูกต้อง
บางทีลำโพงตัวเล็กเสียงดังก็มีใช่ไหม
นี่ฮะเพื่อพิสูจน์นะครับว่าเสียงจะไกลขนาดไหน
เปิดธรรมะไปแล้วเนี่ยหรือจะเปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไหม
คุณนัทพงศ์ก็ทดสอบระดับเสียงเลยนะครับ

เปิดปกติเนี่ยเขาเปิดแบบไหนที่วัดเนี่ย

เนี่ยวัดมาแล้วนะฮะก็อยู่สักหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเดซิเบล
หลังจากลองจอโทรศัพท์ข้างลำโพงเนี่ยฮะ อันนี้ข้างๆลำโพงนะ ค่ะ
ทีนี้ลองอีกเปิดเท่าเดิมนะ แต่คุณนัทพงศ์ ไปยืนฟังอยู่ด้านนอก ของอุโบสถ
เป็นจุดที่ห่างจากลำโพงสักห้าสิบเมตร ค่ะนี่ ความดังจะอยู่สี่สิบห้าสิบเดซิเบล
ก็ลดลงมาเกือบครึ่งเลย อ่า นะ คุณนัทพงศ์บอกว่าตัวเลขที่ขึ้นบนแอปพลิเคชันเนี่ย
มันมีเสียงบรรยากาศรอบข้างด้วยนะคือมันไม่ใช่ว่าเสียงที่มาจากลำโพงที่เปิดมาอย่างเดียว
แต่ถ้าถามว่าในมุมมองของผมเนี่ยถ้าอยู่แถวตรงหน้าอุโบสถแล้วเนี่ยจะได้ยินไหม
มันก็แทบไม่ได้ยิน อันนี้คือทางวัดเขาบอกกับเรานะวันนี้แบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาที่ชาวบ้านเขาเจอเขาจะได้ยินมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
แต่ถ้าเทียบนี่นะฮะทดสอบระดับเสียงแล้วเทียบกับความรำคาญที่จะก่อให้เกิดความรำคาญเนี่ย
ตามหลักของกฎหมายเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าจุดที่เราอยู่ข้างลำโพงเลยเนี่ย
เดซิเบลมันคือเสียงสนทนา เสียงสนทนาประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
มันเทียบเท่าเหมือนเสียงเราคุยกันแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่นอกเลยข้างนอกอุโบสถที่คุณนัทพงศ์อยู่ด้านนอกเนี่ย
มันเหลือสักสี่สิบห้าสิบเดซิเบล มันเป็นลักษณะเท่ากับเสียงพิมพ์ดีด

เสียงแป้นพิมพ์อะไรแบบนี้อ่านี่ฮะเสียงกระซิบนี่ต้องสามสิบ นะ สามสิบ

เพราะฉะนั้นก็เนี่ยฮะอันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบตามหลักของการเทียบเสียง

ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
เอาเพื่อให้รอบด้าน เราไปคุยกับชาวบ้านนะครับ
ได้คุยกับนางกัญญาพรเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีกับนางประพินบุรีเรืองอายุห้าสิบสามปี
ท่านเนี่ยบอกว่าเสียงสวดมนต์ที่ออกมาจากวัด
หรือว่าเสียงธรรมะที่ออกมาจากวัดเนี่ยนะฮะไม่ได้ดังอะไรเลย
เชื่อว่าเจ้าวาดวัดหลวงพ่อวิชาญถูกกลั่นแกล้งจากคนไม่หวังดี
ที่ต้องการขับไล่เจ้าวาดวัดให้ออกไปจากวัดออกไปจากหมู่บ้าน
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ร้องเรียนไปเนี่ย

เพราะตั้งแต่หลวงพ่อวิชาญมาเป็นเจ้าวาดวัดที่นี่
วัดคลองวัวที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
วัดพัฒนาแบบโอ้โหเร็วแบบก้าวกระโดดมาก
มีเงินหมุนเวียนในวัดเข้ามาหลายล้านบาท
คนที่ไปร้องเรียนเสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
ก็เลยเอาเรื่องเสียงดังจากเสียงธรรมะเสียงสวดมนต์ที่วัดเปิดลำโพงทุกวันเนี่ย
ไปร้องเพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยถูกลงโทษ

บ้านอยู่ห่างจากวัดสองร้อยเมตรคุณรัชพร ค่ะคุณลุงท่านนี้บอกว่า

ก็ไม่มีปัญญาไม่มีไม่ไม่มีไม่มีเหตุผล
ตอบกลับมาว่ายังไงบ้างครับ อ๋อเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ เขาบอกเขาจะเปิดเรื่องของเขา พูดพูดมาอย่างเงี้ย
ที่ผมได้ฟังก็ได้ข่าวมานะ ได้ข่าวมาก็บอก
เขามาลื้อลงไปหมดแล้ว เมื่อก่อนมันขึ้นไปยอดโน่นเนี่ย สาโบสลาเนี่ย หอละมน แสดงว่า แสดงว่าลุงจะบอกว่าที่เขาเอาไม้เห็นเนี่ยคือไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วตอนนั้นไม่
มีเป็นฮอน มีผมไปมาเที่ยวเดียวไปที่อำเภอเนี่ยกำนันมาชวนไป

ไปที่อำเภอนะที่อำเภอเมืองเราเนี่ยนะ

ไปไปมาเที่ยวหนึ่งไปกันห้าคน

ทางเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองนะครับท่านมีคำสั่งเด็ดขาดไปยังหลวงพ่อวิชาญนะฮะ
หลวงพ่อวิชาญที่อยู่ในกรงสุนัขที่หน้าวัดเนี่ยเพื่อประท้วงคำสั่งเนี่ย
เจ้าวาดวัดคลองวัวเนี่ย ทางเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองมีคำสั่งเด็ดขาด
ให้ต้องออกจากกรงสุนัขนะครับ
หากไม่ออก จะสั่งปลดจากการเป็นจ้าวาดวัดโคสุภราชทันที
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหพอทราบข่าวยิ่งไม่พอใจมารวมตัวกันร่วมร้อยคนได้นะครับ
ไปที่วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเพราะว่าท่านเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองท่านอยู่ที่นั่น นะฮะ
นี่ครับ บอกว่าต้องการไปขอความเป็นธรรมให้กับหลวงพ่อวิชาญ
แล้วก็ส่งตัวแทนล่ารายชื่อกลุ่มชาวบ้านว่าหลวงพ่อวิชาญถูกใส่ร้ายคัดค้านคำสั่ง
แล้วก็บอกว่าการเปิดเทปสวดมนต์เสียงดังธรรมะเสียงดังอะไรพวกนี้เนี่ย
คนร้องเรียนเนี่ยคือไม่ได้เป็นเหตุรุนแรงอะไรแล้วไปร้องเรียนแบบนี้ให้มันเกิดประโยชน์อะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวต้องรอดูว่าตกลงหลวงพ่อท่านจะออกหรือเปล่า